อุทัยธานีคุณผู้ชมเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยไปพบกับเห็ดยักษ์ที่รูปร่างแปลกประหลาดค่ะ
แปลกยังไงแล้วมันคือเห็ดอะไรช่วยกันดูหน่อยนะคะ
ไปกันที่บ้านอีมาสอีสายอยู่ที่หมู่สี่ตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เฮ้ยใหญ่มากค่ะใหญ่มากมันไม่ใช่แค่เห็ดแล้วมันคือเห็ด โอ้จริงใหญ่ด้วย
ใหญ่มาก แต่ถ้าดูดีๆมันดูโค้งๆเราเคยเล่าข่าวพวกงูใช่ไหม ไข่งูมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะ ใช่

ก็ไม่เคยเห็นเห็ดที่เกาะกลุ่มแล้วใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ปกติก็จะเป็นดอกเล็กแยกกันใช่ไหมคะ
แล้วเห็ดที่ขึ้นนี้มันแปลกเพราะมันพุ่มดอกใหญ่
แล้วลักษณะเขาบอกว่าลักษณะมันคล้ายนะ

แล้วก็เอาจริงคือบางคนก็ว่าคล้ายเห็ดฟางอะเป็นตูม
แล้วแต่แต่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเหมือนกันที่เป็นแบบนี้
เอาแป้งมาทาดูก่อนให้มันลื่นมือ
คือชาวบ้านเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดแปลกแบบนี้มันกินได้หรือไม่นะคะ
ล่าสุดไม่ต้องกินต้องเกินมาแล้ว
เอาแป้งนี่แหละเอาผ้าสามสีนี่แหละเอาทูบนี่แหละ
เอาไปไหว้ก่อนเอาไปกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่คุ้มครองผืนป่าอยู่ ดูสิ
นี่เห็นไหมไม่ต้องกงต้องกินเพราะว่าไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมมีพิษหรือเปล่า
ทาแป้งให้เห็ดดีกว่ามันจะได้ลื่น
บางคนก็เอาแป้งมารูปนี่แหละที่ดอกเห็ดแล้วก็ตีความกันไปถ่ายรูปเก็บกันไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันไปตามความเชื่อของเขา
เมื่อกี้เห็นแว๊บ เขามีการจุดธูปเสี่ยงทาย แล้วเขาได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงเขาได้บอกไหมน้องใบตอง เห็นอะไร หรอ
เขาไม่ได้บอกผลลัพธ์เรามาเขาให้เราไปค้นหาคำตอบกันเอาเอง

แถวบ้านเรียกตั๊ก ชาวบ้านน่ะเหรอ?
ไม่คือจริงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความหมายอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดเจอเห็ดแปลกนี้ก็ดีแล้วที่ไม่เอามาทาน
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเห็ดพิษนี่อันตรายถึงชีวิตใคร